ต่อที่ปฐุมธานีครับน้องผู้หญิงสองคนเข้าไปซักผ้าในร้านซักผ้าหยอดเหรียญ
ระหว่างนั่งรอผ้าก็นั่งทานข้าวไปด้วยจู่ผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้าไป
มีเงินเท่าไหร่ส่งมาให้หมดแล้วเอาปืนจี้ส่งมาผมไม่อยากฆ่าใครนะ

ใช่ครับสว่างอย่างนี้แต่ว่ามันกลางคืนแล้วไงมันดึกแล้ว
นี่ตอนแรกเดินเข้าไปถามก่อนมีเงินเท่าไหร่เอามาให้หมด โอ้โห
สักพักหนึ่งน้องผู้หญิงเขาก็เอาเงินส่งให้แล้วเขาจะเอาอีกเอาปืนจ่อหัวเอากระเป๋ามา
น่ากลัว แล้วพูดว่าผมไม่อยากฆ่าใครนะอย่างเงี้ยฮะ น่ากลัวมากครับนี่ครับ
คือต้องบอกว่าน้องผู้หญิงสองคนนี้เขาเป็นแฟนกันนะคุณ
คือเหตุการณ์นี้ทางด้านของเพจสายใหม่ต้องรอดเขาเอาคลิปภาพกล้องวงจรปิดขณะที่เกิดเหตุเห็นไหมคนร้ายเป็นผู้ชาย
ใส่เสื้อลายพรางทหารเดินเข้าไปที่ร้านซักผ้าหยอดเหรียญตอนกลางคืนมันก็ไม่ได้มีผู้คนพลุกพล่านหรอก
นี่ขนาดผู้หญิงสองคนเข้ามาด้วยกันมีกล้องวงจรปิดแล้วไฟมันก็สว่างแบบนี้
นะฮะคือเนี่ยน้องผู้หญิงสองคนเขาก็นั่ง เอาปืนจี้แล้วอะเอาปืนจี้แล้วอะ
นะฮะคือก่อนเกิดเหตุการณ์นี้ก็นั่งกินข้าวกันอยู่คุยกันไปรอผ้าผ้าก็ปั่นไป
นั่งกินข้าวอยู่สักพักคนร้ายเดินเข้ามาก่อนนะฮะนี่มาขู่เอาเงินเอาปืนมาจี้ศีรษะแบบนี้มาชก
ทรัพย์สินเอากระเป๋าสะพายแล้วหลบหนีไปนะฮะทีมข่าวลงพื้นที่ไป
อันนี้คือร้านซักผ้าหยอดเหรียญในซอยรังสิตนครนายกสิบหกตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรีที่ปฐุมนะ
ผู้หญิงคนนี้คนนี้ในภาพคือเสื้อสีดำเมื่อกี้นะ
ก็เป็นผู้เสียหายที่ไปเขาบอกว่าเขาเนี่ย
ตอนห้าทุ่มนะฮะก็ไปซักผ้าและร้านนี้ไปซักเป็นประจำก็ไปทุกครั้งก็ไปกับแฟนสาวนี่แหละ
ตอนเกิดเหตุนั่งกินข้าวรอผ้าอยู่จู่ผู้ชายคนนี้อายุสักสามสิบกว่าเดินเข้ามา
ตอนแรกพูดก่อนว่ามีอะไรบ้างเอามาให้หมดดิเธอก็อะหยิบเงินในกระเป๋าให้
คนร้ายบอกว่าเอามาให้หมดเธอก็เลยส่งมือถือให้ส่งนาฬิกาให้ยังไม่พอ
ขอกระเป๋าที่คาดอยู่ด้วย เธอก็พยายามขัดขืนทีนี้พอขัดขืนคนร้ายก็เลยโมโห
ชักปืนมาจากเอวเขาจี้ที่หัวเลยนี่แล้วพูดว่าผมไม่อยากฆ่าใครนะ
ตายแล้วโหดเหลือเกิน ค่ะ ฟังผู้เสียหายหน่อยครับ
แล้วเขาก็บอกว่ามีอะไรอยู่ในกระเป๋า
หนูก็เลยบอกว่าไม่มีอะไรแล้วพี่ตอนนี้มีแค่โทรศัพท์แล้วก็กุญแจ
แล้วเขาบอกว่าเอามา

แล้วเขาก็บอกว่า ก้มหน้าลง

แล้วก็แฟนก็ก้มหน้าลง
จังหวะนั้นเหมือนเขาจะเอากระเป๋าแล้วหนูพยายามยื้อไว้
แล้วก็เหมือนหันหน้าไปมองเขา
เขาก็เลยเหมือนโมโหก็เลยดึงเอาปืนจากชายเสื้อด้านหน้า
มาจอที่หัวหนูประมาณสองสองที

หลังจากนั้นเขาก็ปลดกระเป๋าหนูแล้วเขาก็รีบเดินออกไปเลย

เออทำกันแบบนี้นะฮะผู้เสียหายก็เอาคลิปนี้ไปแจ้งความแล้วที่สพประตูน้ำจุฬาลงกรณ์นะฮะ
ตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งแกะรอยคนร้ายเอามาดำเนินคดีให้ได้

ยากจริงนะนี่ขนาดไปซักผ้าธรรมดานะ
เจอจี้เจอป้นขนาดนี้ถ้าเราไปซื้อลูกชงลูกชิ้นมันจะมีใครมาจี้เราหรือเปล่าเนี่ย
บอกไม่ได้เหมือนกันมีโอกาสได้เหมือนกันนะฮะ